ดูความเคลื่อนไหวในต่างประเทศบ้างค่ะ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงของการครบรอบนะ
ครบรอบ ห้า ปีการเกิดซึนามิที่ญี่ปุ่นด้วย
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมที่พม่าเองก็มีการเปิดเผย
รายชื่อแคนดิเดตผู้สมัครลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ไปติดตามกันจากสรุปประเด็นต่างประเทศในรอบสัปดาห์ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาล่างของพม่า
ลงคะแนน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียงจากทั้งหมด สามร้อยสิบเจ็ด เสียง
เลือกนายถิ่นจอคนสนิทของนางองซานซูจี

ซึ่งมีเชื้อสายกลุ่มชาติพันธุ์จากรัฐชินเป็นตัวแทนชิงตำแหน่ง
ขณะที่สื่อกองทัพรายงานว่าตัวแทนจากกองทัพ
ซึ่งมีคะแนนเสียงร้อยละยี่สิบห้าของสภาผู้แทนราษฎร คือนายมิ้นสวย
มุขมนตรีภาคย่างกุ้ง
โดยวันที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด มีนาคมนี้ สมาชิกรัฐสภาพม่าจะเลือกหนึ่งในสามชื่อที่ถูกเสนอ
ขึ้นทำหน้าที่เป็นประธานาธิบดี ส่วนอีกสองชื่อจะดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดี
จากนั้นประธานาธิบดีจะเลือกคณะรัฐมนตรีเข้าทำหน้าที่ในวันที่ หนึ่ง เมษายน
สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะ
เสด็จเป็นประธานในพิธีไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิพัดถล่มญี่ปุ่น
วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ห้า ปีก่อน ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติในกรุงโตเกียว พร้อมด้วยบุคคลสำคัญและผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
พิธีเริ่มขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีตามเวลาในท้องถิ่น ซึ่งเป็นเวลาที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว
โดยผู้เข้าร่วมพิธียืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาที
เช่นเดียวกับที่บริษัทเทปโก้ผู้ดำเนินกิจการโรงไฟฟ้าของญี่ปุ่น ซึ่งได้จัดพิธีไว้อาลัยให้แก่เหยื่อจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สำนักงานใหญ่
ท่ามกลางการประท้วงด้านหน้าอาคารจากผู้ที่ต่อต้านการใช้พลังงานนิวเคลียร์ที่ชุมนุมกันด้านนอก
หลังยังไม่มีความคืบหน้าแม้จะครบรอบสองปีการสูญหายเมื่อวันที่แปดมีนาคม
ขณะที่สมาชิกรัฐสภาของมาเลเซียมีการยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที
แม้ว่าทางการมาเลเซียจะไม่ได้มีการจัดพิธีไว้อาลัยอย่างเป็นทางการก็ตาม
และนายเลียวเตียงไลรัฐมนตรีคมนาคมร่วมสงบนิ่งด้วย

ในการป้องกันไฟป่าด้วย